ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซดับเบิลช็อต
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
ห้องนอนของคนจนจน
ได้หลบแดดฝน
ทนทุกข์อยู่นาน
หรือเขาช่างที่เอาไม้รัง

คิดคิดไปพี่อยากลืมไม้เผาถ่าน

นห้องนอนคน
แม่จบไปแล้วผักบุ้งเดี๋ยวผักบุ้งก่อน
กลับเนี่ยแวะป้อมรอปภนิดนึ
ทำไมฮะ ทำไมคะ เอากุญแจเขาหน่อยคีย์หน่อย ไม่เป็นไร คีย์ไม่มี
เราก็มีสไตล์ของเรา
พี่ พี่ถามผักบุ้งหน่อยว่าใครเป็นคนแบบบอก

คิดว่าถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ ครับ

โอ้โห สวยหรูเลยเหลืออีกเพลงเดียวได้ตามเป้า
และตัวช่วยยังอยู่อีกสองแผ่นป้ายด้วยกัน
ข้ามเพลงนี้ไปเลยก็ยังอยู่เพลงเก่งก็ยังอยู่
โอ้โหช่างหวานมันอะไรเช่นนี้
เดี๋ยวถ้าเกิดคุณป่าประกาศว่าร้องได้นะ
ผักบุ้งทำอย่างนี้เลยเคาะก๊อกก๊อกก๊อก
ลาก่อน นะ ลาก่อน
เอาละครับมาลุ้นกันพร้อมกันทั่วประเทศเลย
สำหรับนักสู้ชีวิตคนนี้ว่าเขาจะได้ไปต่อหรือไม่

ก็มาอยู่ที่เพลงนี้แหละครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท

ผักบุ้งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

พูดได้เต็มปากอยู่แล้วล่ะเล็กลาก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ได้แล้วหกหมื่น
จากเพลงห้องนอนคนจน ศิลปินสายันสัญญานะครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่เขาบอกว่าเหมือนชีวิตของผักบุ้งเอง
อืมทำไมมันไปเหมือนขนาดนั้นยังไงเหมือนตรงไหน
เหมือนตรงที่บ้านผมมันจนนะครับ ไม่มีสาวมองเลย

แล้วตอนนี้ยังคบกันอยู่ไหม?

ส่วนใหญ่เราบอกเลิกเขาหรือว่าเขาบอกเลิกเรา

ความรักมั่นคงอันดับแรกเลยผักบุ้งต้องทำตัวเองให้มั่นคงก่อน
ไปเอาเหล็กออกจากขาไปตั้งใจเรียน
ดูแลพ่อได้ดูแลแม่ได้ดูแลตัวเองได้ หลังจากนั้น

ต้องตั้งตัวได้ต้องยืนหยัดได้
ชีวิตมันถึงจะกลมลูกถึงจะไม่ปวดหัวมาก

ตอนนี้เราจะต้องในเรื่องของการเรียนก่อน
อันนี้ภาษาวัยรุ่นจะมีเพื่อบำรุงหัวใจบ้างก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
แต่สิ่งที่พี่เป๊กอยากให้ผักบุ้งทุ่มเทก็คือครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะ
จริงแล้วอยากให้ร้องอีกจนถึงสิบเพลงเลยแต่วันนี้เวลาหมดแล้ว
เวลาหมดลงน้องผักบุ้งยังคงต้องอยู่กับเราต่อไปนะครับ
เพราะว่ายังคงต้องแข่งขันกันต่อเพราะยังร้องไม่ผิดและยังไม่หยุดนะครับ
ก็มาเป็นกำลังใจให้กับผักบุ้งได้นะครับกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวต่อไป
จบรายการอย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนค่ะคุณพี่เอชายามิดชัยรออยู่
กับรายการดีรายการนี้ค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ ครับ
วันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุณแม่สารณีครั้งที่แล้วนะฮะ
ไม่มีสมาธิจะเล่นอะไรทั้งนั้นเลย

ว่าถ้าได้แสนหนึ่งหกหมื่นอยู่ที่ขา
รักษาแม่น่าจะสักสองหมื่นครับ

เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ที่นี้ไม่มีเงินทอง
มาลองรับความลำบาก
จะได้บวชไม่ได้บวชอยู่ที่คำเฉลยนี้ค่ะ
ผักบุ้งร้อง
โน้ท